พระเสด็จจากสรวงเพื่อปวงราษฎร์ คุ้มครองชาติบำรุงชนพ้นทุกข์เข็ญ
เจ็ดสิบปีรัชสมัยไทยร่มเย็น ดังเดือนเพ็ญอบอุ่นหล้ายามราตรี
พระเสด็จกลับสู่สวงล่วงลับแล้ว ร่มโพแก้วนิราศร้างห่างถิ่นที่
ข้าพระบาทโศกอาดูรพูนทวี พระภูมิสถิตในดวงใจนิรันดร์
ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร
และพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัท โพลีพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก

เอาละครับ หกสิบ นาทีอย่างนี้ไปนะฮะคือช่วงเวลาความอัศจรรย์นะครับ
สิบนาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับ
วาไรตี้ของเราในค่ำคืนนี้อยากให้ท่านผู้ชมดู ดีๆ ครับ
เนื่องจากว่าสิ่งที่เรากำลังจะเล่าหรือนำเสนอเขาบอกเป็นจิตอาสา
และทุกครั้งเวลาที่เราทำความดีแล้วคุณจะเชื่อหรือเปล่าว่ามีคนเห็น
นี่ไง คุณเคยทำไหม

เรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของเราในวันนี้นะฮะเกี่ยวข้องกับธงที่เราถืออยู่นี่นะครับ
ธงนี้นะครับเป็นของสำคัญนะฮะที่แขกรับเชิญของเรานั้นจำเป็นต้องใช้ทุกครั้งที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ทงที่ผมถืออยู่นะครับคือธงคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับ
ส่วนสีดำที่มาดามถืออยู่เนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นธงเชิญวิญญาณ ใช้เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณให้ไปผุดไปเกิดซะ อืม ครับ
แขกรับเชิญของเราต้องใช้ทงทั้งสองผืนนี้เพราะพวกเขาคืออาสากู้ภัยที่ทำหน้าที่ดำน้ำค้นหาศพโดยตรงเลยพี่
ถูกต้องครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าอาสากู้ภัยกับศพนะครับเป็นเรื่องที่หนีกันไม่พ้นนะครับพวกเขาก็ต้องมีพิธีกรรมแล้วก็ความเชื่อมากมายเกี่ยวกับความตายนะครับ
บางคนนะฮะเคยนอนกระสบมาแล้วบางคนเคยถูกผีพรายนะฮะจะมาเอาชีวิตตอนไปดำน้ำหาศพนะครับ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับไปพบกับพวกเขาเลยนะครับขอต้อนรับนะฮะคุณตีน้อยคุณตุ้ยและคุณเก่งครับ
ครับตอนนี้นะฮะเรานั่งอยู่กับทีมประดาน้ำนะครับหรือว่าเป็นทีมกู้ภัยนะครับของสว่างประทีปถูกไหมครับ ที่ ศรีราชานะครับ ทั้งสามท่านนะฮะ สวัสดีครับ ครับ ครับผม ศรีราชาครับครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ คือที่กู้ภัยสว่างประทีปที่ศรีราชานี่แต่ละคนจะมีหน้าที่มีตำแหน่งของตัวเองหรือเปล่าฮะ ครับผม ผม ใครเป็นหัวหน้าชุดก่อน คุณตีน้อย
ครับผม นะฮะคุณตีน้อยหรือขออนุญาตคุณตีแล้วกัน นะฮะทางฝั่งนี้เป็นคุณตุ้ย นะครับทางนู้นเป็น คุณเก่งนะครับอะโอเคกู้ภัยสว่างเนี่ยนะครับสว่างประทีปเนี่ยนะฮะ จริงๆมีหน้าที่ขอโทษนะคือเก็บศพด้วย ทั่วๆไป ถูกไหมเหมือนก็เหมือนกับมูลนิธิอื่นๆ พอมีเหตุปุ๊บ ได้ครับ ครับผม คุณ ครับผม เก็บศพ ครับ ใช่ครับ

ตั้งแต่ตั้งแต่นั้นมาเลย โอเคฮะ ฮะ แต่อย่างคุณแปลกกว่าคนอื่นคุณ รู้สึกว่าคุณผูกพันกับอาชีพนี้ ใช่ครับย้อน
ไปตอนผมเด็กที่ผมจำได้ประมาณ อนุบาลหรือประมาณปหนึ่ง ก็พ่อผมอะเป็นคนขับรถ แล้ว
เราเห็นพ่อออกไปช่วยคนอื่นเขา ครับ

ก็เลยบอกว่าผมขอออกไปด้วยไปกับพ่อ
ก็คือเป็นบางคนเขาจะไปนอนท้ายรถ

ผมไปจอดที่ปั๊มก็นั่งเล่นปูเสือนอนกันตรงนั้น
แต่เราเราความเป็นเด็กคืออยากไป
ถ้าเรานอนข้างล่างมีเหตุคือคือเขาจะไม่เรียกเลย

แต่ผมไปนอนตรงคันเกียร์

ถ้าสมมุติพ่อสตาร์ทรถยังไงพ่อก็ต้องใส่เกียร์
ใช่ไหมครับก็เป็นความผูกพันมาตั้งแต่เด็ก

มันอาจจะไม่ใช่อาชีพแต่เป็นจิตอาสาที่จะช่วยคน
แน่นอนถ้าสมมุติจะพูดถึงอาสากู้ภัย กับศพ
มันแยกกันไม่ออกอยู่แล้วเป็นของคู่กัน
คุณพอจำศพแรกที่คุณไปเก็บครั้งแรกในชีวิตกันได้บ้างไหมฮะ
ก็ศพแรกนะครับที่มีประสบการณ์ครั้งแรกเลยก็คือ

คือเด็กรถเมย์เขาสมัยก่อนเขาจะโหนรถใช่ไหม
โหนลงมานอกประตูคือเรียกคนอะไรทำนองนี้
หมายถึงเอาขึ้นรถพี่ขึ้นรถพี่ไปไหนไปไหน
รถลงเนินมาครับลงเนินเขาเขาวังพระมาอย่างเงี้ย
แล้วมันจะมีเหล็กเหล็กขาวที่เขากั้นแบบไม่ให้รถตกถนน
คือตัวเขาหลุดลงมาครับแล้วโดน โดนไอ้เหล็กที่กั้นรถตกบาดตัวขาด

ท่อนล่างอยู่ครึ่งหนึ่งข้างบนอยู่ครึ่งหนึ่งนี้เลยเหรอใช่

ตายโหงอย่างนี้วิญญาณก็จะอยู่ตรงนั้นจริงไหมฮะ

เจออะไรแปลกไหมกับเหตุการณ์การเก็บศพครั้งแรกของคุณ
ก็กลับไปบ้านนะครับหมาหอนครับ

ก็แปลกใจว่าทำไมหมามันมาหอนหน้าบ้านสามวันนะครับ

แสดงว่าตอนที่เขาขาดเป็นสองท่อนนี้คุณต้องไปเก็บอวัยวะของเขาให้ครบ

เพราะมันน่าจะกระจัดกระจายคุณเลยบอกว่าเหมือนวิญญาณเขาตามคุณ

คือจริงแล้วที่ผมไปเก็บครั้งแรกเลย
ก็จะเป็น รถเหยียบคนเดินเท้าข้ามถนน

ใช่คือสมองเนี่ยจะแตกกระจายออกไปเลย

จะกระเด็นทั่วเลย ก็ เอาใส่ แล้วคุณทำยังไง
ถุงมือแล้วก็ไปค่อยๆเก็บ ใส่ห่อ ค่อยเก็บทีละชิ้นทีละชิ้นใส่ห่อ ซึ่งจริงไหม
เขาบอกว่าหน้าที่ของคุณจะต้องเก็บของของเขาเนี่ย
ให้ครบให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะถ้าไม่ครบปุ๊บเขาก็เหมือนกับ เขาจะ ใช่ครับ ใช่

ในทีมมันก็ช่วยกันเก็บทีละหน่อย โอเค

รับแจ้งตอนนั้นรถเมล์เหยียบคนนะครับอ่า

ก็ตั้งสติก็เลยถามว่าพ่อเอายังไง
เขาก็บอกว่าหนูไปเอาผ้ามาคุมเพราะว่า
เขาโดนเหยียบหัวสมอง กระจายเลย คือกระจายเลย สภาพศพเป็นยังไง
หัวเหมือนลูกมะพร้าวโดนเหยียบดังโบ๊ะ แตกเลย ก็คือผมลงไปก็เห็นข้อมือ เห็นคือเห็นทองเห็นข้อมืออยู่ที่ศพผมก็บอก แตกอย่างนั้นเลย
พ่อ เขามีทรัพย์สินนะ ก็พ่อบอกว่าให้ไปเอาผ้ามาคุมผมก็วิ่งมาเอาผ้าหลังรถ ไปคุมพอเดินไปคุมแป๊บเดียวข้อมือหาย อ่า อุ้ย ก็คือมีคนเอาไป ฮะ ใช่คือพ่อผม
อยู่หลังรถเตรียมที่จะเอากระดาษ
ผมก็เอาผ้าผ้าดิบไปคุมเขาก่อนเพราะว่ามันอุด
จากตา อืมคือได้คืนไหมฮะ ได้คืนไหม ในที่สุดได้คืนนะฮะเขาบอกว่าได้คืน ใช่ ได้คืน
แล้วเคยมีเหตุการณ์ครั้งไหนบ้างไหมฮะที่แบบศพ
ก็ก็มีมีอยู่เคสหนึ่งนะครับ

ในน้ำมีผีพราย
ขึ้นมายัน สองแขนเลยครับ ใช่ครับ มีแค่แขน
ก็เข้าไปค้นหาก็คือมันมองไม่เห็นเดินเดินย่ำย่ำคือควานหา
ก็เดินไปเหยียบหม้อเป็นหม้อที่เหมือนหม้อแม่นาค
ที่เขาจับวิญญาณถ่วงน้ำอย่างนั้นนะ